ปางพระพุทธปฏิมาประจำวันชะตาซึ่งโหนได้กำหนดไว้ประจำดาวพระเคราะห์ทั้งเก้า
สำหรับผู้ต้องการบูชาดาวพระเคราะห์ประจำวันเกิด
เพื่อเป็นสิริมงคลและดนบันดาลในสิ่งที่ตนปรารถนานั้น
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ดังนี้ พระอาทิตย์ พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระจันทร์ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร พระอังคาร พระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระพุธ พระพุทธรูปปางอุ้มบาท พระพฤหัสบดี
พระพุทธรูปปางสมาธิ พระศุกร์ พระพุทธรูปปางรำพึง พระเสาร์ พระพุทธรูปปางนาคปรก พระราหูหรือพุธกลางคืน พระพุทธรูปปางปาเลไล และพระเกศ พระพุทธรูปขัดสมาธิเพชร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน